คุณผู้ชมครับในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ร้อนๆในโลกโซเชียลกันก่อนนะครับ
เมื่อมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเขายึดถนนเป็นพื้นที่ประลองฝีไม้ลายมือ
โดยเฉพาะลวดลายของมวยไทยครับมีการต่อสู้กันนะครับ

ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนครับ

เปลี่ยนถนนหลวงกลายเป็นสนามมวยครับ
กลุ่มวัยรุ่นจับกลุ่มต่อยกันบริเวณกลางถนนแห่งหนึ่ง
โดยคู่ชกเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่
กับอีกคนหนึ่งนะครับตัวค่อนข้างจะเล็กแล้วก็ผอมบางกว่า
วิ่งเข้าหากันเตะต่อยกันอย่างอุตลุดครับ
ท่ามกลางเสียงเชียร์ของคนดูที่อยู่รายรอบ
ก่อนจะมีรถยนต์คันหนึ่งแล่นเข้ามาแบบนี้ครับ
บรรดาคนดูก็เปิดทางให้จากนั้นจึงเริ่มต่อยกันอีกครั้ง
สักพักชายตัวเล็กยกมือขึ้นห้าม
จึงมีเสียงตะโกนให้หยุดต่อยแล้วก็จับมือกัน
ไม่นานนักได้ยินเสียงแตรรถบีบดังลั่นตามมาครับ
บางช่วงบางตอนก็คือทุกอย่างคือจบที่ตรงนี้
แล้วก็ขอโทษพี่เขาด้วยนั่นคือบางประโยคที่มีคนพูดกัน

เพจที่ได้โพสต์คลิปนี้นะครับ
บอกข้อความตัวบอกว่าตัว

นี่คือสิ่งที่ข้อความนั้นได้ปรากฏบนเพจดังกล่าว
เมื่อชาวโซเชียลเห็นคลิปนี้ก็พากันวิจารณ์
ถึงความไม่เหมาะสมที่วัยรุ่นนั้นเอาถนนสาธารณะ

น่าจะไปทำอย่างอื่นมากกว่า

เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายทั้งต่อตัวชีวิต
รวมทั้งการเดินทางสัญจรในพื้นที่ดังกล่าว
ว่าเป็นช่วงเวลากลางคืนด้วยนะครับ